เรื่องนี้ก็หน่อยคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เจออะไรไม่เจอเจอโครงกระดูกมนุษย์
กระจายเกลือนเลยนะคะแล้วส่วนที่เจอเนี่ยเขาบอกว่าเจอตั้งแต่ช่วงเอว
ลงไปถึงขาข้างล่างครับแต่ว่าส่วนลำตัวส่วนแขนส่วนหัว หาไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนแหละว่า
เป็นตำรวจสพโพธารามนะคะเขาบอกว่าเจอโครงกระดูกในป่ากกคลองข้างทางค่ะ
เจอเมื่อวานนี้เขาบอกเป็นชิ้นส่วนตั้งแต่เอวจนถึงเท้า
มีกางเกงขายาวลายพรางกองอยู่ที่โครงกระดูกจนหนังติดหุ้มกระดูกที่เท้าด้วย
ลำตัวกับแขนแล้วก็หัวหาไม่เจอ
เดินหาไปประมาณสักสามเมตรอ้าวเจอกระโหลกค่ะ กระโหลกเนี่ยจมอยู่ในน้ำข้างตลิ่ง แล้วก็มีเสื้อคอปกสีน้ำเงินหนึ่งตัวนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าศพรายนี้น่าจะเป็นเพศชาย
อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี เสียชีวิตมาประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรีก็พยายามที่จะค้นหาชิ้นส่วนลำตัวแล้วก็แขน
ยังไม่เจอเลยนะคะคิดว่าอาจจะถูกตัวเงินตัวทองลากไปกิน
เบื้องต้นเลยต้องเอาชิ้นส่วนไปเก็บไว้ที่สุสานของมูลนิธิรอญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลก่อน
ตำรวจตอนนี้เร่งกระจายกำลังประสานตามโรงพักเลยค่ะว่ามีใครแจ้งคนหายหรือเปล่า
แล้วก็เข้าตรวจห้องพักเช่าคลี่คลายคดีให้ได้ว่าคนตายเนี่ยเป็นใคร ครับ
เบื้องต้นนายบุญศรีโสภาษีคนพบศพคนแรกเขาเล่าบอกว่า
เขามารับจ้างต่อท่อน้ำเข้าสวนมะพร้าวใกล้กับจุดพบศพ
พอจังหวะที่จะมาต่อท่อน้ำโอ้โหเอวถึงเท้า
ห้อยวางอยู่เลยโครงกระดูกคนเขาก็พยายามจะมองหารอบว่าเอ๊ะแล้วตัวกับแขนไปไหน
ก็ไม่เจอก็เลยรีบแจ้งเจ้าของสวนมะพร้าวแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่จุดที่เจอโครงกระดูกนะฮะ อืม
อยู่ที่ตำบลคลองตาคดอำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีเนี่ยนะฮะ

นี่ฮะตรงจุดนี้นะครับจะเป็นร่องน้ำเล็กอยู่ริมถนน
เป็นป่ารกร้างนะครับ
แต่ก็มีชาวบ้านเนี่ยมารับจ้างทำสวนมะละกออยู่ด้านในนะฮะ
คือทางกู้ภัยบอกว่าจุดที่เจอกระโหลกศีรษะอยู่ห่างจาก
ชิ้นส่วนโครงกระดูกท่อนร่างลงไปเนี่ย
ท่อนล่างเนี่ยสักประมาณสามเมตรนะครับ
ลักษณะของชิ้นส่วนกระดูกดูแล้วมีขนาดใหญ่

คาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่
มีกางเกงลายพลางนะครับที่ตรวจสอบพบลักษณะขาดยุ่ย
อยู่ติดกับกระดูกช่วงขาด้วยสันนิษฐานว่าอาจจะถูกตัวเงินตัวทองแทะก็เป็นได้

มีเสื้อยืดคอปกสีฟ้าอยู่ในก่อย่าริมฝั่งถนนนะครับ
อยู่ไม่ห่างจากจุดที่เจอโครงกระดูกมากนักด้วยนะฮะ

เดาไม่ได้ ก็คือจะเป็นโครงกระดูก ส่วนท่อนล่าง ส่วนจากตรงไหนลงไปพี่ ตั้งแต่
กระดูกเชิงกรานจนถึงปลายเท้ามีมีขาเป็นขาเป็นขาแล้วก็ ปลายเท้าส่วนของปลาย
ด้านซ้ายหาย คนงานที่มาเช่าที่
ทำสวนอยู่แถวนี้นะครับบอกว่าทราบจากชาวบ้านที่ทำสวนใกล้กัน บอกว่ามีช่างที่มาต่อท่อประ
ปาในร่องน้ำเนี่ยไปเจอโครงกระดูกปริศนา ตอนที่กำลังไปต่อท่ออยู่ชาวบ้าน

ตัวของคนที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าเขาก็ทำงานอยู่ที่แถวนี้ทุกวันนะฮะ
รู้ข่าวอย่างนี้เขาก็ตกใจนะครับกลัวนะฮะ
กติก็ไม่ได้กินอะไรเลย พกเอาหมาลูกหมามาก็เขาก็ไม่เห็น
กลิ่นเหมือนคนขี้มากกว่าเราก็นึกว่าคนงานขี้อะไรแถวนี้ครับ
หลังจากที่พบโครงกระดูกเนี่ยนะคะตำรวจสพโพธารามก็พยายามเร่งตรวจสอบเลยว่ามีพื้นที่ไหนแจ้งคนหายเอาไว้หรือเปล่า
หายังไงก็ไม่เจอค่ะจนกระทั่งลองตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงเจอที่เดียวเลย
คือที่สพกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะญาติมาแจ้งหายค่ะคือคนนี้
นายบำรุงยศเครืออายุสี่สิบสามปี สูญหายไปยี่สิบแปดธันวาคมช่วงสายค่ะ ครับ
อืมมีกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ยบันทึกภาพนายบำรุงครั้งสุดท้ายเอาไว้ได้
คือขี่รถออกจากบ้านไปทำงานนี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแบบนี้นะคะ
นี่นะฮะ ก็ตามเส้นทางที่นายบำรุงใช้สัญจรไปทำงานทุกวันนั่นแหละ
แล้ววันนั้นเขาไม่กลับมาอีกเลย หายไปเลยค่ะ หายไปเลยเหรอ
ญาติก็ตามหาแล้วก็แจ้งคนหายจนกระทั่งเจ็ดมกราคม
น้องสาวนายบำรุงซึ่งทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยด้วยนะ
เขาบอกว่า เธอฝันด้วยนะ ฝันว่าพี่ชายถูกผู้ชายสองคนรุมทุบตีทำร้ายในป่าจนเสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าวันที่สิบมกราคมเจอรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายค่ะ ครับ
อยู่ในป่าอ้อยสภาพกระจกมองข้างถูกถอดออกป้ายทะเบียนถูกบิดหัก
แล้วมีคราบเลือดอยู่บนรถเยอะหลายจุด ทีนี้พอรู้ข่าวว่าที่ราชบุรีเจอโครงกระดูกปริศนา
เธอก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นพี่ชายเธอที่หายตัวไปที่ถูกฆาตกรรมอำพรางก็ได้
เพราะได้ข่าวมาว่าหัวกระโหลกเนี่ยฟันด้านหน้าหายไป
เธอบอกว่าพี่ชายเธอฟันหล่อก็เลยอาจจะเป็นไปได้

แล้ววันที่สิบก็คือตอนดึกก็ผู้ใหญ่ก็โทรมาบอกว่าก็คือพบรถ
มีคนพบรถที่ที่ในดงอ้อยเลยจาก จุดที่เราคิดว่าเขาไปที่นั่นประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะ
ก็ตอนเช้าก็ไปดูรถกันเอาสมุดไปก็คือก็คือใช่อะค่ะ
ก็แอบมีความหวังว่าคิดว่าน่าจะใช่แต่คือคิดแล้วว่าเขาไม่อยู่แน่
เพราะว่าจากดูสภาพรถแล้วเราก็คือติดต่อไม่ได้
ตำรวจบอกว่า สัญญาณหายไป ตรงนั้นจริงๆบริเวณนั้น
ในฝันคือเราไปขอดูกล้องที่โรงเรียนแล้วเขาครูเขาก็เปิดให้ดูอะค่ะ
เราจะเห็นเป็นภาพ พี่เขาถูกทำร้ายเป็นในป่าค่ะเป็นป่าโป่ง
เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนโครงกระดูกนะคะว่าตรงกันหรือเปล่า
ส่วนผู้ต้องสงสัยถ้าเกิดสมมุติว่าศพนี้เป็นศพของนายบำรุงจริงนะคะ
ผู้ต้องสงสัยคือกลุ่มเพื่อนของนายบำรุงที่หายตัวออกจากบ้านเหมือนกันค่ะ
ตำรวจสพกำแพงแสนเนี่ยเรียกสอบปากคำไปแล้วห้าปาก
เหลืออีกหนึ่งปากที่ยังไม่มาให้ปากคำ
ไม่แน่ใจว่าไม่ว่างหรือว่าตั้งใจหลบหนี